คุณผู้ชมครับตอนนี้ผู้ประกอบการเรือขนส่งสินค้า
เขามีการเพิ่มเรือรับอุปสรรคเป็นการเพิ่มกองเรือนะครับ
โดยเฉพาะตลาดจากจีนที่มีการขนถ่ายเรื่องของถ่านหินรวม

เช่นเรื่องของท่อขนส่งก๊าซต่าง
และมองว่าจะมีการเพิ่มขึ้นของการขนส่งทางเรืออย่างต่อเนื่อง

ในการขนส่งท่อก๊าซที่ผ่านการเคลือบพิเศษจากประเทศมาเลเซีย
มาส่งให้บริษัทปตทในประเทศไทย
เรือลำนี้เป็นเรือขนาดสุพราแมคของบริษัท
ที่มีความเหมาะสมในการส่งสินค้าประเภทท่อน้ำมัน

รวมทั้งระวังสินค้าในลักษณะกล่องนี้
จะช่วยให้การบรรทุกท่อน้ำมันง่ายขึ้น
ทำให้สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดสินค้าเสียหายได้ค่ะ
อย่างเช่นโครงการของปตทนี้มีระยะเวลาการขนส่ง
ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงกุมภาพันธ์ สองพัน
จำนวน สามหมื่นสี่พัน ท่อ สิบห้า เที่ยว
มูลค่าเที่ยวละ สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
นอกจากนี้ยังอยู่ระหว่างเตรียมเข้ารับงานขนส่งท่อเหล็กทางเรือ
ระหว่างประเทศอีกสองโครงการภายในปีนี้
แก่โครงการขนส่งอินเดียไปยังแอฟริกาใต้

และคิดว่าจะพร้อมเริ่มดำเนินงานได้ภายในปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ

กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบอกว่า
ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทได้ใช้ช่วงของตลาดเรือสินค้าขาลง
ซื้อเรือใหม่เพื่อทดแทนเรือเก่า
ทำให้ได้ขนาดความจุของสินค้าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น
และลดอายุของกองเรือลงด้วย
และอยู่ระหว่างเตรียมเข้าซื้อเรือเทกอง
ขนาด ห้าหมื่นแปดพัน เดดเวทตันในปีนี้อีกหนึ่งลำ

มูลค่าลำละ สิบสามถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพื่อหลีกเลี่ยงราคาเรือที่จะปรับตัวสูงขึ้นในปีหน้า

แนวโน้มของธุรกิจการขนส่งทางเรือจะฟื้นตัวดีขึ้นค่ะ
ตลาดของการส่งสินค้าทางเรือนะคะของทั้งโลกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการเติบโตนะคะของภาวะเศรษฐกิจโลก
และอีกปัจจัยหนึ่งค่ะคือความต้องการของประเทศจีนนะคะ
ในการที่จะนำเข้าแร่เหล็กและถ่านหินค่ะ
ปีหน้าภาพรวมของตลาดเรือขนส่งสินค้าจะยังเป็นบวก
จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นของตลาดญี่ปุ่น

ประกอบกับจำนวนของเรือต่อใหม่ที่ลดลง
รวมทั้งอุปสรรคของสินค้าในประเทศจีน
และนโยบายของภาครัฐที่ยังเป็นปัจจัยบวกที่สำคัญต่อธุรกิจค่ะ